สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาคอรมอนัดประชุม

คือใช้เวลานานที่สุดกว่า หก ชั่วโมง
อนุมัติโครงการและงบประมาณจำนวนมาก

ที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ยังมีอำนาจเต็มในการอนุมัติงบโครงการต่างๆ
หลังจากนี้แม้จะเป็นรัฐบาลรักษาการและยังมีการประชุมคอรมอ
แต่จะไม่สามารถทำอะไรได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย
และหาก สิบสี่ มีนาคมเป็นการประชุมคอรมอลนัดสุดท้ายจริง
มีความเป็นไปได้มากที่สุดตามกระแสข่าว
คือพลเอกประยุทธ์อาจประกาศยุบสภา ยี่สิบ มีนาคม
ซึ่งคือวันจันทร์ที่จะถึงนี้
คำถามคือคอรมอลเมื่อ สิบสี่ มีนาคม
รัฐบาลลุงตู่โปรยทานออกไปทั้งหมดเท่าไหร่
คำตอบคือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านบาทเศษ
นั่นคือจำนวนเงินที่ครม.หว่านเม็ดเงินออกไป
แล้วเงินจำนวนมหาศาลนี้ปลิวไปในส่วนไหนบ้าง

โครงการทางพิเศษฉลองรัฐส่วนต่อขยาย
ถนนรังสิตนครนายก สองหมื่นสี่พัน ล้านบาท
เพิ่มเงินค่าตอบแทนกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตแพทย์ประจำตำบล
กว่า หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ล้านบาท นี่เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้น เพราะยังมีอีกหลายหน่วยงานที่ได้อานิ
แต่ที่น่าสังเกตคือการอนุมัติเงิน
จะเป็นการโปรยทานเพื่อหวังผลต่อการเลือกตั้งหรือไม่

ที่มีผลต่อการชี้นำของคนในชุมชน
แต่ในมุมมองของนายพิชัยรัตนดิหลกณภูเก็ต

และยุทธศาสตร์การพัฒนาของนิด้า

เพราะผู้นำท้องถิ่นและประชาชนในพื้นที่
ต่างก็มีพักการเมืองในดวงใจอยู่แล้ว
ยกเว้นพื้นที่ที่สนับสนุนพักรัฐบาล
หรือสนับสนุนพลเอกประยุทธ์อยู่แล้ว
ก็ยิ่งจะตอกย้ำให้เกิดความชื่นชอบมากขึ้น
เมื่อไม้เท้ากายสิทธิ์ที่เคยเสกเงินเสกทอง
จะไม่สามารถแสดงอิทธิฤทธิ์ได้อีกต่อไป
ก็ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ในครั้งสุดท้าย
จึงไม่แปลกใจที่เราจะเห็นการทิ้งทวน
ในการประชุมคอรมอนัดที่ผ่านมา
อย่างไรก็ตามเม็ดเงินกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท
ที่ได้รับไฟเขียวไปแล้วไม่สามารถยับยั้งได้

คือการใช้เงินมหาศาลนี้อย่างมีประสิทธิภาพ

ที่เป็นเจ้าของประเทศอย่างแท้จริง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน